คุณผู้ชมคะเจ้าแมวน้องมณีสามแสนเจอแล้วนะคะ
ที่เจ้าของก็คือคุณมีมี่ประกาศตามหา
แล้วก็ใครที่นำส่งได้สามแสน

ใช่ค่ะตีหนึ่งกว่าคืนที่ผ่านมานี่

ปลอดภัยดียังอ้วนเหมือนเดิม
เพราะน้องตัวอ้วนน้ำหนักเกือบแปดโล
เนี่ยเจ้าของบอกรักมากรักเหมือนลูกเลย

ตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะ
รอปภหมู่บ้านบอกว่าเจอแล้ว

แล้วก็เข้าไปในบ้านเพื่อนบ้าน

แล้วรอปภคนนี้จะได้สามแสนไหมเนี่ย
อนี่นี่นี่มานี่

ออกไปนอกบ้านไปแล้วเราก็เป็นห่วง นี่อ้วน

ได้แก่น้องรอปภค่ะ

แปดเองค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เจอแมวเป็นคนแรก

นี่นี่นี่โอ้นี่จ่ายจริง

น้องปียะก็บอกว่าเข้าเวรรอบดึก

เอาไฟฉายส่องอ้าวเจอมณีนั่งอยู่ตรงประตูหมู่บ้าน

แต่น้องวิ่งหนีหลบไปอีกบ้านหนึ่ง
ก็เลยเรียกรอปภอีกคนว่ามาเฝ้านะ
แล้วก็แจ้งเจ้าของให้ทราบนะคะว่าเจอแล้ว

สุดท้ายน้องมณีก็ยอมให้จับ

ไปทำบุญให้พ่อกับแม่ที่เสียชีวิตเมื่อวันสงคราน

ไม่คิดไม่ฝันอยู่ดีได้สามแสนอะ
ช่วยตามหาน้องมณีน้องแมว

คือปิยะเขาบอกว่าผมก็เป็นรอปภเนาะ
แสนเนี่ยสามปียังไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า

เงินนี้นะคะก็จะเก็บให้ลูกสาวด้วย

เหลือก็จะไปทำบุญแล้วก็จะแบ่งให้พี่รอปภอีกคนนะคะ

เพราะว่าถือว่าก็มีส่วนช่วยด้วยกัน

ตอนที่ผมปั่นเข้าไปยังไม่ตกยังไม่วิ่งนะครับ
แต่ตอนที่ผมจอดรถเพื่อจะดูให้ชัดเลย

แล้วก็ได้วิ่งเข้าไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับ

พอน้องวิ่งไปแล้วเปี๊ยะทำไง?
ให้พี่รอปภอีกคนนึงมาดูน้องแทน

เรียกคุณมี่มาครับเพื่อมาจับน้องแทน
ใช่
เพราะถ้าพวกผมจับกันเองก็กลัวน้องจะตกใจแล้ว
ใช่ครับชื่อมณีเหมือนกันครับ

ก็เพิ่งไปเอารูปพ่อ

ที่ดินแดงเหมือนกันแล้วเสร็จแล้วก็

ก็เลย ไม่ไม่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้พรขนาดนี้ อ่า
คือใส่ในกรงนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะไม่ใช่ว่ากลัวมณีออกจากบ้านอีกนะ
เห็นเจ้าของบอกต้องพาไปหาคุณหมออยู่ ค่ะ
ไปดูพวกร่องรอยเผื่อจะมีถลอกปอกเปิดตรงไหนมา

แต่วันนั้นเจ้าของคุณมีมี่บอกไปเผลอเปิดประตูไว้แป๊

มณีไปนู่นเลยอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้าน